ไปดูความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยในชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
พวกเขามีโปรแกรมลงอุ่นเครื่องกับทีมชาติจีนในวันที่ สิบสาม ธันวาคมนี้
เพื่อเป็นการเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันสองรายการใหญ่ในปีหน้าก็คือ
ล่าสุดครับนักเตะทั้ง สิบเจ็ด คนพร้อมทั้งทีมงานที่นำทีมมาโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะคะ
เดินทางมาถึงเมืองฮูอันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สภาพร่างกายของนักเตะทุกคนก็ถือว่าพร้อมสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ทั้งหมดนั้นจะลงฝึกซ้อมนะครับในช่วงเย็นที่ผ่านมานี่แหละ
ไปแล้วและในวันพรุ่งนี้นะครับซ้อมสองครั้งครับ
ก่อนที่จะลงแข่งขันในวันที่ สิบสาม ธันวาคมครับ